ก็คือเรื่องราวของวันนักกีฬายอดเยี่ยม

สิ่งที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือเรื่องของความรัก

แต่ก็มีการพูดถึงไฟล์ต่อไปว่าจะทำผลงานให้ดีและไม่ให้แฟนมวยผิดหวังครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปกันเพื่อจะดักรอนะครับ
การเดินทางมาของศรีสะเกษก่อนที่งานจะเริ่มครับไปดักรอกันที่หน้าบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์นะครับ
ที่จุดลงทะเบียนของงานแต่ว่าต้องพลาดหวังครับ
เพราะว่าศรีสะเกดเนี่ยไปเข้าประตูที่คาดว่าน่าจะเป็นช่องทางในการเสิร์ฟอาหารโอ้โหแหมมาเหมือนดาราเลยนะครับช่วงนี้
สีหน้าในผู้สื่อข่าวก็มีการไปสังเกตการณ์ดูว่ายังไม่ค่อยมีความสดชื่นเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าการเดินทางมาครั้งนี้เจ้าแหลมให้เกียรติกับรางวัลนี้ครับเพราะว่าตัวเองนั้นก็มีชื่อในการที่จะรับรางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันซึ่งก็เป็นประธานใหญ่ของค่ายนครหลวงโปรโมชั่น
วินาทีในการขึ้นรับรางวัลก็มีการกล่าวขอบคุณรางวัลนี้นะครับ
แล้วก็จะเตรียมตัวนะครับเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกครั้ง
และจะไม่มีการขอพูดถึงอดีตความรักที่ยาวนานกว่าสิบสี่ปี
และเพิ่งจะปิดฉากลงไปนะครับกับน้องเก๋อดีตแฟนสาวครับ
ก็ดูผู้สื่อข่าวเนี่ยโหแย่งกันเข้าสัมภาษณ์นะครับ
แต่เจ้าตัวนั้นดูให้สัมภาษณ์เองว่ามีความพร้อมในการเตรียมตัวสำหรับไฟล์ต่อไป

ก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวนี้เหมือนกันก็เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกนะครับ

ตอนแรกในสิงหาคมจะเจอกันโปรแกรมยังไม่ลงตัวซะทีเดียว

เรื่องของปัญหาส่วนตัวซึ่งข่าวก็ลงแบบนั้นในเรื่องของความรัก
ไฟล์ต่อไปครับเจ้าแหลมก็ มีสิทธิ์นะครับที่จะเลือกนักชกหนึ่งในสิบห้านะครับ

อันดับหนึ่งสิบห้าเนี่ยเราเลือกมาได้เลยเพราะว่าไม่ใช่ไฟล์บังคับนะครับ
ทางเสียหุยคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันนะครับ
โมเตอร์ของนครหลวงก็บอกเช่นกันว่าปัญหาของศรีสะเกดเนี่ย
มันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจในการฝึกซ้อม
จำเป็นครับต้องเลื่อนไฟล์ไปเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็เดี๋ยวจะกำหนดเวลาชกใหม่อีกครั้งในภายหลัง
ซึ่งก็จะมีการเจรจากับคู่ชกรวมถึงสถานที่แล้วก็วันเวลาที่แน่นอน
สรุปแล้วจะประกาศให้ทราบครับ